ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กันจอมพลังเนี่ยไป ดูแลภรรยาของนายตำรวจคนหนึ่งนะคะ
ที่บอกว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ
เป็นภรรยาของตำรวจที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ไปร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าโดนสามีทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยเลยนะคะ
แล้วก็มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยก็กลัวเรื่องความปลอดภัยของตัวเธอเองแล้วก็ของลูกด้วย
ฟกช้ำเนี่ยค่ะเป็นของผู้หญิงคนนี้นะคะแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เป็นภรรยาของนายตำรวจ
ปัจจุบันรับราชการสังกัดสถานีตำรวจแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
เธอบอกว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายเป็นประจำเลยครั้งล่าสุดสามีคลั่งถึงขนาดเตรียมแกลลอนน้ำมันมาตั้งในห้องพักขู่จะเผาอะค่ะ

จะเผาเธอบอกโอ้โหหวัดกลัวเลยค่ะแล้วก็เตรียมน้ำยาเคมีเอาไว้ในห้องด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าโชคดีค่ะที่เพื่อนตำรวจของสามีมาช่วยเอาไว้ได้ทัน ตอนนั้นเนี่ยมีคลิปเสียงบันทึกเหตุการณ์ไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ

กลับมาบ้านเกิดที่เชียงใหม่แต่มีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
บำบัดแล้วก็ไม่หายขาดพอคลั่งก็ภรรยาเนี่ยบอกว่าสามี
จะใช้ถุงคลุมหัวและทุบตีเธอต่อหน้าลูก แล้วคือทั้งทั้งที่สามี
มีพฤติกรรมแบบนี้แต่ยังคงรับราชการอยู่อะค่ะ
เธอบอกเธอเคยทนไม่ไหวไปร้องขอความช่วยเหลือ
จากผู้บังคับบัญชาของสามีแต่ก็ถูกปฏิเสธโดยบอกว่าไม่อยากให้เป็นข่าวค่ะครับ

จะเอามามาคุยต่อหน้าผมเลยนะ
แต่ต้องไม่มีการออกสื่อใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ถ้าออกสื่อแล้วก็มันเขาโดนแน่นอน
ก็โดนแน่นอนครับ แต่แต่ตอนนี้
แล้ว สื่อกำลังจะออกห้าโมงเย็นวันเสาร์นี้
คือเราเป็นผู้เราเป็นผู้เสียหายเราเป็นอันนี้เราระงับได้
พอเราระงับปุ๊บเป็นลายลักษณ์อักษรปุ๊บเขาออกไปเขาก็ละเมิดเรา
ค่ะเธอบอกว่าจากการที่ไปพูดคุยกับผู้บังคับบัญชาก็ทำให้เธอเครียด
เพราะว่าเธอรู้สึกว่าไม่รู้จะไปพึ่งใครได้อีก
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งตัวเธอแล้วก็ลูกเนี่ยลูกก็เห็นเหตุการณ์รับรู้มาตลอด
ตอนนี้ลูกเป็นโรคซึมเศร้านะคะเธอก็เลยตัดสินใจ
คือเธอบอกว่า ด้วยด้วยเหตุที่ไม่ไม่รู้จะไปทางไหนแบบนี้
เคยตัดสินใจคิดสั้นแล้วจะเอาลูกไปด้วย
แต่ว่าได้สติเพราะว่ามีทนายยื่นมือมาช่วยเหลือค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อยากขอความเป็นธรรมจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ตรวจสอบกรณีเป็นตำรวจแต่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
อันนี้ก็เป็นนโยบายที่เขากำลังดูแลปราบรามอยู่ด้วยในตอนนี้นะคะ

ว่าเอาเอามือปิดหูนะคะ

กรรมของคุณพ่อว่ากลัวหรือว่าอะไรแบบนี้

เขาก็จะวิ่งเข้ามาหาเจี๊ยบอะนะคะ

ตอนนี้สามียังรับราชการอยู่ไหม รับค่ะ

มีการพูดคุยกับเราอยู่ไหมไม่ไม่ค่ะเจ๊ไม่ไม่

ยังมีการจดทะเบียนอยู่ป่ะฮะ

ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้พูดถึงกรณีที่ผู้บังคับบัญชา
ของตำรวจนายนี้ได้เจรจากับผู้เสียหาย
ไม่อยากให้แจ้งความไม่อยากให้เป็นข่าว
ท่านบอกว่าได้รับรายงานว่า

ระหว่างสามีกับภรรยา

มีการทำร้ายร่างกายจริงแต่ไม่ถึงขั้นบาดเจ็บหนัก

หลังจากนั้นสองคนก็แยกกันอยู่
ส่วนกรณีที่ฝ่ายชายเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบประวัติจากต้นสังกัดเดิม
เพราะว่าฝ่ายชายเพิ่งย้ายมาทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่นาน
แต่ตอนนี้ได้ตั้งสั่งตั้งกรรมการ
สอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วค่ะ